คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งเขามีผู้ป่วยออทิสติกอยู่บ้านคนเดียวเล่นกับหมา
ตะโกนด่าหมาทะเลาะกับหมาแต่วัยรุ่นฝั่งตรงข้ามนึกว่าผู้ชายคนนี้ด่าตัวเองครับ
บุกมาจะทำร้ายเขาไปดูภาพเลยครับ
แจกแจกเลยกับตัวน้ำจาน
สุดท้ายขู่จะเอาปืนกลับมายิงเขา ไม่เห็นแล้วว่าเขาป่วยเป็น ไปกันใหญ่เลยนะ
ออทิสติกอยู่ เรื่องราวมันเล็กน้อยเหลือเกินแต่ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดพังประตูแล้วประตูมันเปิดได้ไม่รู้ว่าผู้ชายที่ป่วยนั้นจะเป็นสภาพไหน นะตัวเองก็ปกติดีทุกอย่างจะมาทำเหตุการณ์แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมจริงๆผู้ชายคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมาเช่าบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านหลังนี้กำลังพยายามกระโดดถีบประตูจะเข้าไปทำ เออ
ของคนที่ป่วยเองกลับมาเห็นคลิปนี้ก็เอาไปแจ้งความนะฮะแจ้งความสุดท้ายไป
ถามผู้ชายคนนั้นว่ามาทำอย่างนี้ทำไมอ๋อผมเครียดครับทำไปเพราะเครียดนะฮะ
ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นกำลังจะย้ายบ้านหนีแต่ว่าตำรวจไม่ทำอะไรคดีไม่คืบ
หน้าทางพ่อแม่ของน้องที่ป่วยเป็นออทิสติกกลัวว่าจะไม่ได้ความเป็นธรรมก็เลย
เอาคลิปนี้มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งขอความเป็นธรรมกับคุณตำรวจด้วยนะครับ